คุณยายอายุแปดสิบสี่ลูกก็ให้เลี้ยงควายอยู่
ลูกให้เลี้ยงควายอยู่คุณยายรักผูกพันกับควาย
ลูกกลับมาคราวนี้ แอบเอาควายไปขาย
ไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่ไปเจอศพคุณยายอยู่ในสระนี้

คือญาติญาติบอกน่าจะมีส่วนน่าจะน้อยใจเพราะผูกพันกับควายมาก

เลี้ยงอะไรก็ผูกพันกับอันนั้นแหละครับคุณผู้ชมฮะคนเราเนี่ย
เป็นภาพตอนที่กู้ภัยสว่างจัญญาธรรมครับ
ช่วยกันเอาร่างของคุณยายเสงี่ยมผนึกรำ
อายุแปดสิบสี่ปีขึ้นจากสระน้ำ
ในหมู่บ้านตะบนกระสังอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรำครับ
ขออภัยนะฮะอืดแล้วหลายวันแล้ว
น่าจะประมาณห้าวันได้
น้องสาวของผู้ตายก็คือนางเสวยผนึกรำ
อายุเจ็ดสิบสี่ เล่าบอกว่าพี่สาวหายจากบ้านห้าวันแล้วนะครับ
สาเหตุคาดว่าน่าจะน้อยใจลูกชาย

ผู้ตายเนี่ยเลี้ยงวัวครับขออภัย

ซึ่งทำงานอยู่ที่กรุงเทพมหานคร

จนขณะนี้เหลือสองตัวคุณผู้ชม

มีลูกอยู่ในท้องด้วยนะนะครับ

ถ้าจะขายให้แม่ตายก่อนนะ

จากนั้นลูกชายกลับไปทำงานกรุงเทพครับ

ที่ผ่านมาเนี่ยลูกชายกลับมากับนายจ้าง

แล้วดื่มเหล้าฉลองกันสนุกสนานเลย

น่าจะน้อยใจเดินไปบ่นให้ชาวบ้านได้ยินนะ

ขณะที่นายสว่างผนึกรำลูกชายของคุณยายเสงี่ยมนะฮะ
รับว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สาเหตุน่าจะมาจากความน้อยใจของแม่

ขายวัวได้เท่าไหร่ล่ะสองตัวได้เท่าไหร่
ได้ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาท

อยากให้เขากลับไปทำงานที่กรุงเทพมหานครแล้ว

แต่เขาผลอยหลับไปนะครับ
ขึ้นมาตอนเช้าปรากฏว่าแม่หาย
แม่หายครับตั้งแต่วันนั้นก็ออกตามหา

นายสุภสินกระแสอิน

เมาเนี่ยยายก็จะคุมตัวเองไม่ได้นะฮะ

เป็นคนกระตันยูเลี้ยงดูแม่มาตลอด

ทราบมาก็นั่นแหละราคานั้นแหละ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ
เพราะว่าตัวแม่เนี่ยท้องด้วยนะมีลูกอยู่ในท้องด้วย
แต่ไม่ทราบว่าทำไมลูกชายถึงรีบขายแล้วแบ่งเงินให้แม่น้อย
นายจ้างของเขาแนะนำให้ขายวัวเพราะไม่อยากให้เป็นภาระแม่

ขณะนี้ญาติของคุณยายเสงี่ยมครับก็ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ
หลังจากประกอบพิธีชาปนกิจลูกชายของคุณยายก็เป็นคนอุ้มที่ใส่กระดูกของคุณยายนะครับ
แล้วก็บอกให้คุณยายกลับบ้านเราครับ
เรื่องนี้ก็ต้องดูเรื่องของมันมีมันมีปัจจัยหลายอย่างกับข่าวนี้นะครับ
ก็ดื่มเหล้าด้วยประกอบกับน้อยใจด้วยแบ่งตังค์ให้แม่น้อยด้วย